ท่านผู้ชมครับพลทหารเปรมหรือว่าพลทหารจตุพรกลั่นเกลี้ยงวัยยี่สิบสามปี
ญาติยังติดใจสงสัยค่ะ
ว่าเขาขี่จักรยานยนต์ไปแล้วไปแหกโค้งตกข้างทางเสียชีวิตจริงหรือ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยไร่ใหญ่ทางเข้าบ้านใหม่สามัคคีนะครับ
ตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ไปเจอศพเช้าเช้าสองมิถุนายน ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยสภาพศพไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้น
ที่หน้าใบหน้ามีบาดแผลชะกันหน้าผากยุบเลือดไหลนองพื้น
ครอบครัวเลยติดใจว่าใช่เรื่องของอุบัติเหตุจากจักรยานยนต์แค่นี้จริงหรือเปล่า

จนประสบอุบัติเหตุตรงนี้เนี่ยนะครับ
ทำไมใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวเสื้อก็ไม่ใส่
ญาติยืนยันว่าตำรวจตอนนี้มีหลักฐานกล้องวงจรปิดที่ระบุชัดแล้วว่า
ใครทำร้ายเปรมมาก่อน
ก่อนที่จะมาขี่จักรยานยนต์หนีมาแล้วก็มาเสียชีวิตตรงนี้ แต่ทำไมคดีมันไม่คืบหน้า
ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับ คือเมื่อวานนี้เนี่ย เราไปติดตามเรื่องนี้
แล้วได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่เปรมแล้วเพื่อนรุ่นน้องคนนึง
กำลังเข็นรถจักรยานยนต์ออกมาจากสถานที่แห่งหนึ่ง นี่นะฮะ นี่บิวฮะเพื่อน
ของเขาเพื่อนรุ่นน้อง ส่วนจตุพรหรือเปรมนี่ฮะไปเอาจักรยานยนต์ นะ นี่ ลักษณะ
เข็นออกมาอย่างนี้แล้วก็ขี่ออกไป เราได้คุยกับบิวนะบิวเป็นเพื่อน
รุ่นน้องของเปรมนะฮะซึ่งอยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายบิวบอกว่าเขาอยู่
กับเปรมเป็นคนสุดท้ายจริง หลังจากที่ไปดื่มสังสรรค์กันเสร็จเนี่ยเปรม
มาส่งที่ลงซึ่งบิวทำงานอยู่แล้วแยกกันโดยได้ยื่นเงินสี่สิบบาทให้
กับเปรมก่อนที่เขาจะเดินทางกลับไปที่ลงแล้วอยู่อยู่เนี่ยมีวัย
รุ่นสองคนใช้ขวดโซดาเนี่ยฟาดหัวเปรมจากนั้นเห็นเปรมเนี่ยขี่จักรยาน
ยนต์ออกไปเลย โดยที่บิวก็ไม่รู้ว่ามีใครตามไปอีกหรือเปล่า มารู้
ข่าวอีกทีก็คือตอนเช้าสองมิถุนายนว่าเปรมเนี่ยเสียชีวิตอยู่ข้าง
ถนน วันนี้เราลงพื้นที่ไปเราได้กล้องวงจรปิด ตัวที่หนึ่งนะฮะที่
จับภาพเวลาตีหนึ่งสามสิบเจ็ดนาที ขณะที่จักรยานยนต์ของเปรม นี่ฮะขี่ย้อนสอน
มา โดยบิวเป็นคนขี่นะครับ จังหวะนี้เนี่ยรถขี่ผ่านกลุ่มของ วัย
รุ่นชายคนหนึ่งสมมุติว่าชื่อในเอก็แล้วกัน ว่ากันว่าเป็นลูกชาย
ของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ที่ เขาสมิงจังหวัดตราดนี่นะฮะ
คือจะเห็นว่าวัยรุ่นชายคนนี้เนี่ยเอเนี่ยนั่งดื่มอยู่กับเพื่อน
อีกสองคนแล้วทุกคนต่างหันมามองตามเสียงรถของเปรม ที่ขี่ผ่าน
ไป นี่นะฮะ สักพักเอนะคนที่ไม่สวมเสื้อ คว้าขวดโซดาขึ้นมาแล้ว
ชวนเพื่อนที่ใส่เสื้อสีขาวลุกขึ้นจากโต๊ะ ก่อนจะซ้อนท้ายจาก
กรยานยนต์แล้วก็ขี่ออกจากร้านไป จากนั้นกล้องอีกตัวหนึ่งนะ
ครับจะจับภาพเอกับเพื่อนที่ใส่เสื้อสีขาว ไปจอดรถแล้วทำ
อะไรสักอย่างอยู่ที่ริมถนน นี่ตรงนี้นะฮะ จะมีเสียงเออะโวย

เห็นไหมฮะ คือ ชาวบ้านแถวนี้เป็นคนงานในระแวกเนี่ยก็ออก
มาดูว่าเอ๊ะใครมาทะเลาะอะไรกัน ตรงนี้นะฮะ พอเอเนี่ยกับเพื่อน
ใส่เสื้อสีขาวเห็นก็ไม่พอใจเหมือนกับตะโกนด่าคนงานที่
มาดู แล้วก็เดินเข้ามาถาม ทำให้คนงานแถวนี้เขาเดินหนีเลย
ฮะ ใช่เอกับเพื่อนอะ
แล้วก็ขี่กันออกไป จากนั้นตีหนึ่งสี่สิบแปดนาทีนายเอกับเพื่อนก็ขี่
จักรยานยนต์สองคันกลับมาที่หน้าร้าน มานั่งดื่มกันต่อ แล้วเหมือน
กลับมาคุยกันถึงเรื่องเมื่อสักครู่นี้ลองฟังเสียง

ไม่มีครับ
นี่ฮะพูดเรื่องขวดโซดงโซดาอะไรนี่แหละ
เพราะว่าบิวบอกว่าตอนที่เปรมมาส่งที่ลงเนี่ย
มีคนเดินมาแล้วขวดตีเปรม
แล้วเปรมก็ขี่จักรยานยนต์ไป

สองคันขี่ย้อนสอนเข้าไปยังจุดที่เปรมเนี่ยถูกรุมทำร้าย
พบว่าเข้าไปนานกว่าสิบนาที
นี่นะฮะคือมันจะเป็นตีหนึ่งกว่ามันเข้าวันที่สองแล้วล่ะ ค่ะ
แต่ไปเจอศพเขาเช้าตรู่นะฮะ
จากนั้นก็มีจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันขี่ออกมาจากจุดที่เกิดเหตุด้วยความเร็วนะฮะ

แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์ขี่ตามออกมาอีกคันนึง
แต่เลี้ยวซ้ายเข้าไปยังมินิมาตรที่เป็นบ้านพักของ
ผู้ที่ว่ากันว่ามีอิทธิพลในจังหวัดตราด
กล้องวงจรปิดที่จับภาพจักรยานยนต์สองคันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เราไปถามญาติของเอนะ
คนที่ถูกมองว่าเอ๊ะ

ก่อนที่เขาจะขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็ไปแหกโค้ง
ชนที่กั้นแล้วก็เสียชีวิตอยู่ข้างทางเนี่ย
ญาติยืนยันว่าจากคลิปวงจรปิดก็เห็นอยู่ว่ารถของเอเนี่ย
ขี่กลับมาที่ร้านขายของชำหน้าบ้าน
ไม่ได้ขี่ไล่ตามรถของเปรม
ซึ่งก็ขอยืนยันแทนเอได้ว่า

ในส่วนที่เขามีปัญหาตีกันอะไรกันเนี่ย
อันนี้ก็ต้องให้ตำรวจเนี่ยว่ากันไปตามหลักฐาน
คือถ้าจะไล่สืบย้อนหลังมาตรงนี้เนี่ย

ถ้าถ้าเปรมเขาขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วก็ไปเสียหลักชนเหล็กกั้นทางแหกโค้งเสียชีวิตเนี่ย

แม้จะไม่มีใครขี่รถตามไปก็ตาม

เปรมจะขี่รถออกไปส่งบิวที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องอะ
เธอยังวีดีโอคอลคุยกับเปรมอยู่เลยนะตอนที่เขาดื่มอยู่กับเพื่อน
คืนนั้นเปรมก็คุยรู้เรื่องนะ ยังมีสติดีอยู่
ไม่เห็นจะมงจะเมาอะไรขนาดไหนเลยแบบโอ้โหแบบถึงขั้นไม่รู้เรื่องเนี่ยไม่ใช่
หลังจากเปรมเสียชีวิตจนถึงตอนนี้เธอกับเพื่อนก็ยังติดใจอยู่ว่า
ถ้าเปรมจะขี่จักรยานยนต์ไปแล้วเสียหลักล้มเองเนี่ย
ทำไมไม่มีบาดแผลตามร่างกายเลยแล้วเสื้อของเปรมเนี่ย มันหายไปไหน

คือหนูไม่ได้เตือนเขาแต่คือเขานั่งพูดกับพูดบอกอยู่แล้วว่า
เขาไม่ไหวแล้วเขากินเขากินเหล้าเขาไม่อยากขี่รถ
เขาก็นั่งพูดย้ำอยู่อย่างเงี้ยแต่คือเด็กคนนั้นเหมือนเขาพูดแบบว่า
ยังไงก็จะกลับแต่ว่าเฟรมมันก็บอกว่าเออไม่ต้องกลับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับอีก
ช่วยกูทำงานก่อนเดี๋ยวตอนเย็นกูเป็นคนไปส่งเองอืม
แต่สุดท้ายหนูก็อยากรู้ว่าเด็กคนนั้นมันพูดอะไร

คุณระวีการ แก้ว วิจิตผู้ สื่อข่าวของ เราไป คุยกับ กู้ภัยที่ไป ที่เกิดเหตุ คือ หนูไม่ได้พูดคำพูด เขานั่งพูดอะพูดบอกหนูแล้วว่า
แล้วก็ไปเก็บศพไปดูศพของเปรมเป็นชุดแรกเลยนะฮะ
ช่วงสักหกโมงกว่านะครับ ของช่วงเช้าวันที่เกิดเหตุนะครับ
คือกู้ภัยเนี่ยที่บอกกับเรายืนยันว่าสภาพศพที่ไปเจอเนี่ย
ไม่มีร่องรอยบาดแผลตามร่างกายเลยนะมีแต่ที่ใบหน้ากับปากแล้วก็ใต้คาง
แล้วมีเสื้อของเปรมเนี่ยเสื้อผู้ตายเนี่ยอยู่ห่างจากศพสักสิบเมตร
ค่ะที่ถูกถอดทิ้งอยู่นี่ฮะคือทางกู้ภัยเขาวิเคราะห์ว่า
อาจจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คือเปรมเนี่ยเขาถูกขวดฟาดศีรษะมาใช่ไหม
ก่อนที่จะแยกมากับบิวแล้วขี่จักรยานยนต์ออกมาเนี่ย ระหว่างทางเนี่ย
เปรมถอดเสื้อเอามาประคบมาปิดแผลที่ถูกตีมาหรือเปล่า
เลยขี่รถมามือเดียว มาถึงจุดเกิดเหตุก็เสียหลักเนี่ยฮะ อืม
ชนเหล็กกั้นทางแล้วก็พุ่งเข้ามาแล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวลองฟังกู้ภัยดูนะฮะ
เรื่องบาดแผลที่ว่าเห็นแล้วก็มีแถวหน้าผาก
เป็นแผลแผลแตกใหญ่อะครับ
เป็นแผลแตกใหญ่แล้วก็แถวช่วงคางอะไรเนี่ยแต่ผมไม่ได้สังเกตด้วย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็ถ้า
ถ้าถามผมนะ การที่ว่ารถ รถเกิดอุบัติเหตุล้มเองเนี่ยแล้วลากไปไกลไปไกลขนาดนั้นน่ะ
ช่วงแขนขาลำตัวทำไมไม่มีแผล

แค่สงสัยเฉยนะผมก็ไม่ได้ปรักปรำเนอะ

ส่วนเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ

บอกว่าถูกรุมทำร้ายอะไรก็ว่ากันไป

วันนี้นะฮะมีเพื่อนของเปรมนะครับ
บอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
อันนี้วันที่เข้าร่างส่วนตรงนี้นะฮะ
เพื่อนบอกว่าตอนเย็นวันเดียวกันเลยนะ
วันที่รู้ข่าวว่าเสียชีวิตตอนเช้าเนี่ย
เปรมมาปรากฏตัวให้เขาเห็นข้างรถที่เขาขี่ทุกวันเลยนะ

พอมาเล่าให้เพื่อนฟังปรากฏว่าในวันนั้นมีคนเห็นเปรมเหมือนกันเนี่ย

ทำให้เพื่อนเชื่อว่าเปรมเนี่ย

ถึงมาสื่อสารให้เพื่อนเห็น
คิดว่าเออเปมเขาคงจะห่วงงานห่วงลูกพี่เขา
ก็เลยมาดูมาช่วยมาอะไรแบบนี้
เป็นคนดีมีน้ำใจจริงช่วยเหลือทุกคน
ขยันแล้วเป็นเด็กที่ไม่ก้าวร้าวเป็นเด็กนิสัยดี ส่วนทาง
คดีนะครับวันนี้ภูมิกับการสพเขาสมิงได้เรียกวัยรุ่นชายที่ชื่อนายเอเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวอาจจะเชิญญาติแล้วก็
เพื่อนเขามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะตอนนี้อยู่ในขั้นการสอบสวนขยายผล ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าตามที่ญาติของผู้ตายเขาติดใจสงสัยอยู่